มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเป็นเหตุการณ์ที่คือเศร้ามาก
ใครเห็นก็ต้องเศร้าตามนะครับเป็นงานเป็นการแต่งงานกันของผู้ชายคนหนึ่ง
กับผู้หญิงซึ่งเป็นร่างไร้วิญญาณ
ผู้ชายคนนี้สวมแหวนให้ผู้หญิงเพราะว่าอยากจะแต่งงานกัน
แต่ผู้หญิงประสบอุบัติเหตุกันซะก่อนนะฮะจนทำให้ฝ่ายหญิงเสียชีวิต
ล่าสุดวันนี้ครับมีพิธีชาปนกิจฝ่ายหญิงนะฮะฝ่ายชายเนี่ยเศร้าเสียใจอย่างหนักนะครับ

เพราะว่าชายหญิงคู่นี้เขารักกันมากและฝ่ายหญิงเนี่ยประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะฮะ
ฝ่ายชายทำใจไม่ได้ครับทั้งพิธีรดน้ำศพที่ฝ่ายชาย
ก็แต่งชุดวิวาแบบนี้แหละคุณแล้วให้ฝ่ายหญิงก็แต่งชุดวิวาเหมือนกัน
แล้วก็สวมแหวนให้กันจนมาถึงวันนี้นะครับ
เป็นงานเผาศพร่างอันไร้วิญญาณของนางสาวสุพัตราคำปัดฉิมอายุ ยี่สิบ ปี
ที่วัดบ้านขามน้อยตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและยังเห็นภาพแบบนี้นะครับ
โดยเฉพาะภาพที่สิบตำรวจเอกชวพลแซ่เฮาหรือว่าคุณเต้อายุ ยี่สิบหก ปี
ว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยคุณบรรจงรูปไปที่ใบหน้าของแฟนสาวที่อยู่ในโลง
ก่อนจะจูบลาไปที่มือของนางสาวสุพัตราเป็นครั้งสุดท้าย
จากนั้นคุณเต้ก็เข่าซุดลงไปนั่งร้องไห้อยู่กับพื้นนะครับ
บรรดายญาติญาติต้องเข้าไปช่วยกันประคองพาลงจากเมน
โดยสภาพของคุณเต้ก็ร้องไห้ปานจะขาดใจร้องจนแทบจะเป็นลม
คุณเต้เขารักแฟนสาวคนนี้มากนะคุณนะ

ทุกช็อตที่ทีมข่าวไปทำข่าวจะเห็นคุณเต้ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราส่งคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าว
ญาติญาติได้มีการเคลื่อนย้ายร่างของฝ่ายหญิงที่ตั้งบำเพ็ญกุศล

โดยภายในงานมีเพื่อนของฝ่ายหญิงคือนางสาวสุพัตราผู้เสียชีวิต
เพื่อนจากวิทยาลัยหน้าตสินกาลสิน
แล้วก็ญาติญาติเดินทางมาร่วมงานจำนวนมากครับ
บรรยากาศคุณเป็นไปด้วยความโศกเศร้าฮะ
วันนี้คุณเต้สวมใส่ชุดเดิมที่เขาเคยใส่
ในวันที่รดน้ำศพฝ่ายหญิง
เป็นชุดเจ้าบ่าวสีกรมท่านะฮะ

เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเคยเลือกกันไว้ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะเสียชีวิต
คุณเต้ถือรูปที่ตั้งหน้าศพของนางสาวสุพัตรา

จนกระทั่งร่างของนางสาวสุพัตรามาถึงเมนนะครับ
คุณเต้เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมยกหีบขึ้นเมนด้วยตัวเอง
เมื่อนำเอาหีบไปตั้งแท่นหน้าเมนแล้ว
คุณเต้ก็ยืนร้องไห้หน้าหีบ
แล้วก็ยืนร้องไห้ที่หน้ารูป
เพื่อเป็นการอำลาเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ก่อนจะนำช่อดอกไม้แล้วก็รูปแมวนะคุณ
แมวรูปนี้คุณเต้เตรียมไว้
จะมอบให้กับเจ้าสาวเป็นครั้งสุดท้าย
จากนั้นคุณเต้เข่าสุดลงไปนั่งร้องไห้อยู่กับพื้น
ญาติญาติและเพื่อนต้องมาประคองลงจากเมน
คุณ ช็อตนี้นะฮะใครเห็นก็เศร้าตามน้ำตาไหลตามนะครับ
คุณเต้บรรจงเอามือของฝ่ายหญิงมาหอมนะครับ
ภายในงานนะครับมีภูมิกับการสพสังขะ
เดินทางมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็มีเพื่อน
จากวิทยาลัยหน้าตสินกาลสินมาโชว์การแสดง
ตามความเชื่อของชาติภัณฑ์เขมรด้วยนะครับ
เมื่อประกอบพิธีชาปนกิจเสร็จสิ้น
คุณบอมผู้สื่อข่าวของเราได้เข้าไปพูดคุย
แล้วก็ต้องปลอบใจคุณเต้แล้วฮะ
คุณเต้เปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันมืดมนต์ไปหมด
คิดแล้วก็พูดอะไรไม่ออกแล้วนะฮะ
ที่แฟนสาวจะจากไปตัวเขาเองมีรางสังหรณ์นะ
ฝันว่าได้ไปเที่ยวทะเลกับแฟนสาว
คุณไปเล่นบานาน่าโบ๊ทด้วยกัน
แต่จู่ตัวเขาเองถูกคลื่นซัด
ตกลงไปกลางทะเลพยายามว่ายน้ำเข้าฝั่ง
แต่สุดท้ายแฟนหายไปหายไปบนบานาน่าโบ๊ท
ลอยออกไปกลางทะเลซะงั้น
หายไปกับบานาน่าโบ๊ทเนี่ยนะคุณนะ
ยิ่งเหมือนไกลกันไปเรื่อยนะฮะ
แม้จะรับความจริงที่เกิดขึ้นไม่ได้นะฮะ
แม้จะยากต่อการใช้ชีวิต
แต่คุณเต้บอกว่าผมจะผ่านมันไปให้ได้
คนเคยอยู่ด้วยกันตลอดเวลากินข้าวด้วยกันนอนด้วยกัน
ตลอดระยะเวลาที่คบหากันมา
พอตัดสินใจจะแต่งงานฟ้าใจร้ายคุณ
คุณเต้บอกแบบนี้ฟ้าใจร้ายพรากเขากับแฟนสาวให้จากกันไปก่อน
เขาอยากจะฝากบอกทุกคนนะฮะอยากฝากคนรอบข้าง
หรือว่าฝากบอกคุณผู้ชมทุกคนบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ
ผมยอมรับทันทีที่รู้เรื่อง
จริงอยากจะจบชีวิตตามแฟนไป
แต่ตอนนี้เปลี่ยนความคิดใหม่แล้วผมยืนยันครับ
ผมจะทำหน้าที่ผู้ชายคนนี้ดูแลครอบครัวของฝ่ายหญิง
ดูแลครอบครัวของผมให้ดีและจะไม่มีวันลืมรักครั้งนี้เลย ค่ะ
ส่วนท่านที่ไม่มีภารกิจ Si.
วันตั้งแต่รู้เรื่องนั้นผมไม่ได้กินข้าว
กินเข้าไปก็มันกระเพาะมันไม่รับแล้ว มันมีช่วงที่ว่างีบแป๊บนึง
ยังฝันว่าไปเที่ยวด้วยกันอยู่เลยครับ แค่นั้นครับ
ไปเที่ยวด้วยกันอยู่ เขาได้พูดได้อะไรกับเราไหม

เงียบ แต่ว่าจูงมือไปเที่ยวด้วยกันกันอยู่อีก
มันคงเป็นฝันที่เรามีความสุขมากที่ใช่ไหม
บางทีตื่นไปแล้วผม นึกขึ้นมายังนึกว่าเป็นแค่ความฝันอยู่อีกอะ
ทีมข่าวของเราได้แต่ปลอบใจแต่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้สักนิดหนึ่งฮะ
ที่ตัวเขาเองทำใจไม่ได้ถึงกับเข่าสุด
นะฮะ ไปนั่ง

ค่ะคือเสียใจจนแบบแทบหมดแรงไม่มีแรงจะยืน

สภาพร่างกายและจิตใจของสิบตำรวจเอกชวพลมากนะครับ
โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ทีมข่าวของเรา
คุยกับคุณแม่ละอ่อนสู่สุขนะ
แม่ของสิบตำรวจเอกชวพล
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าหลังจากที่ลูกชายสูญเสียแฟนสาวไปแล้วนะฮะ
สภาพจิตใจลูกชายแย่มากครับ
ตอนนี้ลูกชายถือว่าอ่อนแอมากนะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับมาสี่วันแล้วนะฮะ
ที่ผ่านมาเห็นว่าลูกทั้งสองรักกันมากไม่เคยห่างกันเลย
รับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็กังวลว่าลูกชายจะทำร้ายตัวเองนะครับ
หัวอกคนเป็นแม่ก็ทำได้แค่ปลอบใจแล้วก็ดูแลลูกต่อไปฮะ
ส่วนทางด้านของคุณพัสรินสวยรูปหรือว่าคุณอูน
เจ้าของร้านอูนี่ดีกายซึ่งเป็นร้านที่ขายชุดให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาว
แล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ใส่ชุดแต่งงานมาวันนี้คุณ
วันนี้เดินทางมาร่วมงานชาปนกิจด้วยนะครับ
หลังเสร็จงานเนี่ยคุณอูนก็พาทีมข่าวไปที่ร้านซึ่งห่างจากวัดไม่ไกลนักฮะ
คุณอูนเล่าให้ฟังบอกว่าคุณเต้ติดต่อมาขอซื้อชุดเจ้าสาว
ให้กับผู้เสียชีวิตทีแรกเธอนึกว่าจะนำไปวางบนร่าง
เหมือนกับงานอื่นทั่วไปไม่คิดว่าคุณเต้จะเอาชุดแต่งงาน
เจ้าสาวชุดวิวานี้ไปสวมให้กับเจ้าสาวที่ไร้วิญญาณ
ที่ผ่านมาร้านของเธอนะคุณไม่รับแต่งหน้าศพนะ
แต่คุณเต้มาขอร้องทีนี้คุณอูนบอกว่าด้วยความสงสาร
ก็เลยรับงานนี้ไปพอไปถึงที่บ้านคุณอูนถึงกับน้ำตาไหลเลย
เพราะภาพที่เห็นคือคุณเต้บรรจงเช็ดฮะ
เลือดที่ร่างของแฟนสาวอย่างเบามืออย่างธนุถนอม
จนร่างสะอาดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นคุณอูนก็ได้แต่แต่งหน้า
คุณอุ่นบอกธรรมดาแต่งหน้าเจ้าสาวจริง
ไม่คิดว่าจะแต่งหน้าร่างที่ไร้วิญญาณให้เป็นเจ้าสาวแบบนี้คุณ
แล้วชุดนี้แล้วคุณเต้ประคองกอดหอมคอยพูดพูดกับฝ่ายหญิง
คุณอูนยังบอกอีกนะครับว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องประหลาดใจ
เพราะว่าปกติร้านของเธอจะจัดเรียงชุดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
แต่วันที่คุณเต้จะเดินทางมานะคุณนะคือมันมีชุดเจ้าสาวชุดหนึ่ง
คือชุดนี้มันเด้งออกมาจากราวเลย
พอคุณเต้มาถึงก็เลือกชุดนี้ให้กับเจ้าสาวเลย
แล้วก็ไม่คิดว่าเจ้าสาวจะใส่ได้อย่างพอดีนะฮะ
เอาฟังเสียงคุณอูนเจ้าของร้านชุดแต่งงานนะฮะ
คนที่พี่บุญสงสารที่สุดสงสารเจ้าบ่าวสงสารเต้มาก
คือคิดว่าข้างในเขาบอบช้ำมาก
พี่กลัวเขาคิดสั้น อีกอย่างเขาเป็นตำรวจด้วยพี่กลัว
กลัว แม่น่าจะเครียดเพราะว่ากลัวน้องอยู่ไม่ได้แล้วน้องไปตามน้องไปตามโอ้อะอันนี้ห่วงที่สุด
ก็บอกให้เต้เข้มแข็งเต้ต้องอยู่ให้ได้
เพราะว่าโอ้คงไม่อยากให้เต้ตามไป
ทุกคนสัมผัสได้นะถึงความโศกเศร้าของคุณเต้นะครับ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตหลังจากชาปนกิจเสร็จแล้วนะครับ
ก็จะมีการเก็บกระดูกแล้วก็นำไปประกอบพิธี

แล้วก็อย่างที่บอกไปคุณเต้ถือว่าสัญญาแล้วนะ
สัญญากับวิญญาณของแฟนสาวแล้วสัญญากับตัวเองแล้ว
ว่าเขาจะเข้มแข็งในการที่จะดูแลทั้งสองครอบครัว
ดูแลทั้งครอบครัวของแฟนสาวดูแลทั้งครอบครัวของเขานะฮะ

ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยพี่บุ๊ค
ก็เป็นกำลังใจให้เนี่ยคุณเต้เห็นไหมคะ
ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ต้องส่งกำลังใจให้กำลังใจจริง